ก็ตามเรื่องนี้มีการสะท้อนออกมา
ดังนั้นทางชมรมมงค์ในประเทศไทย
เขาก็เลยบอกว่าให้เข้มงวดในเรื่องของมาตรการที่เคยออกไป
กฎระเบียบที่เคยออกไปให้ยกเลิกค่านิยมของการฉุดนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเรายังเจาะลึกอยู่
ติดตามได้จากรายงานของรถปลดทุกข์เลยครับ
นี่คือแถลงการของชมรมมงค์ในประเทศไทยฉบับที่หนึ่งทับห้าเก้า
เรื่องกรณีฉุดหญิงมงค์มาเป็นภรรยา
ได้กำหนดชัดเจนในระเบียบข้อบังคับว่า
การแต่งงานจะต้องเกิดจากความรักของทั้งสองฝ่าย
ห้ามไม่ให้ฉุดหรือบังคับอย่างเด็ดขาด
ผู้หญิงคนนี้ไม่หาเมียแต่ต้น ไปหาเมียใหม่
ซึ่งก่อนหน้านี้รายการรถปลดทุกข์เคยเสนอเรื่องราวของส้มนามสมมุติ
หญิงมงค์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ต้องกลายเป็นคนพิการ
เนื่องจากถูกชายมงค์ต่างหมู่บ้านที่อ้างว่ารักเธอสุดหัวใจ
ได้เข้าไปฉุดเธอระหว่างไปเที่ยวงานเทศกาลปีใหม่ของกลุ่มชาติพันธุ์มงค์
พร้อมกับทำร้ายร่างกายและข่มขืนก่อนที่แม่กับพี่ชายจะไปรับตัวกลับมา
ในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นส่งผลให้ชายคนดังกล่าวไม่พอใจ
และกลับมาใช้อาวุธปืนยิงเข้าบริเวณหูด้านขวาของส้ม
ทำให้เส้นประสาทด้านขวาไม่สามารถใช้งานได้และนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานกว่าหนึ่งเดือน
โดยมีเอนามสมมุติพี่ชายกับผู้เป็นแม่คอยสลับกันดูแล
เนื่องจากส้มยังรับสภาพที่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่ได้
น้องเขารับไม่ได้ครับคือเขาเห็นรูปตัวเองในกระจกนี่คือน้องเคยบอกหลายครั้งว่าน้องไม่อยากอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามให้กำลังใจเขา นอกจากนี้เอพี่ชายบอกว่า ส้มไม่ใช่คนแรกของครอบครัวท
โดนผู้ชายฉุดไปเป็นภรรยา
เพราะก่อนหน้านี้ทั้งแม่น้าสาวและน้องสาวคนรอง

แต่โชคดีที่หลังจากนั้นทั้งหมดได้แต่งงานตามประเพณี
เนื่องจากกลุ่มชาติภัณฑ์มงค์นิยมแต่งงานโดยการฉุด
โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่ไม่เต็มใจ
การฉุดนี่ผมไม่รู้ว่าคนเขามองไงนะ
เขาอาจจะมองเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ง่าย
สำหรับผมเนี่ยคือแม่ผมนี่เมื่อก่อนก็โดนฉุดมาก่อน
แล้วพอมาอาผมที่เป็นพี่สาวของแม่ก็โดนฉุดอีกทีนึง
พอมาน้องสาวคนโตผมก็โดนฉุด
พอน้องสาวคนเล็กคนนี้ก็โดนฉุดอีก
ผมอยากจะให้แบบยกเลิกไปเลยคือไม่ต้องมีแล้วการฉุด
รักก็ไม่ต้องฉุดไม่รักก็ยิ่งไม่ต้องฉุดใหญ่เลย
ถ้ารักกันมาคุยกับพ่อกับแม่ดีกว่าผมคิดแบบนี้ครับ
สอดคล้องกับรัชดาวชิรยาประธานเครือข่ายมงค์ในประเทศไทยบอกว่า
ในอดีตกลุ่มชาติภัณฑ์มงค์เปรียบผู้ชายเสมือนช้างเท้าหน้า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรับประทานอาหารในงานเลี้ยงต่าง
ผู้ชายจะมีสิทธิ์รับประทานก่อน
หรือหากผู้ชายรักผู้หญิงคนไหนก็สามารถฉุดมาเป็นภรรยาได้
ในขณะที่ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลย
ถ้าเขาฉุดไปแล้วก็ไปเขาพาไปอยู่บ้านผู้ชายสามวัน

ถ้าครบสามวันก็ต้องพามาเยี่ยมพ่อแม่
แต่ถ้ามาแล้วจะยอมไปหรือไม่ยอม
เขาก็ต้องให้ไปให้ได้เขาบอกว่าไปแล้วก็คือไป

ก็ ร้องไห้แล้วก็จำเป็นรักหรือไม่รักก็ต้องไป
แม้กระทั่งว่าผู้ชายคนนั้นจะขาแป๋ตาบอดก็ช่าง
เราไม่รักไม่ชอบก็ช่าง เราก็ต้องไป
หลังจากที่รายการรถปลดทุกข์ได้เสนอเรื่องราวของส้มออกไป
ทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพฤษประธานชมรมมงค์ในประเทศไทย
ได้ออกแถลงการยืนยันว่า
ฉุดหญิงมาเป็นภรรยาไม่ใช่ประเพณี
เนื่องจากในระเบียบข้อบังคับชมรมมงค์ในประเทศไทยฉบับปรับปรุง สองพัน
ได้กำหนดให้การแต่งงานต้องเกิดจากความรักของทั้งสองฝ่าย
ห้ามมิให้ฉุดหรือบังคับอย่างเด็ดขาด
ได้รับร้องเรียนมาในรายการ รถปลอดทุกข์ไทยรัฐทีวี
ชมรมม้งในประเทศไทย ขอแถลงการดังนี้
ชมรมม้งในประเทศไทยขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ระเบียบข้อบังคับชมรมม้งในประเทศไทยฉบับปรับปรุงแก้ไข
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดชัดเจนดังนี้
ข้อ ยี่สิบเจ็ด หญิงสาวที่จะแต่งงานกันได้ต้องเกิดจากความรัก ของทั้งสองฝ่าย
ห้ามมิให้ฉุดและบังคับ

หากฝ่าฝืนต้องถูกปรับตามข้อที่ สี่สิบ
ข้อ สี่สิบ หนุ่มสาวที่ไม่ได้รักกันแล้วฝ่ายชายใช้ วิธีฉุดหญิงสาว
โดยการบังคับจะถูกปรับเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
พร้อมทั้งส่งหญิงสาวนั้นคืนให้แก่พ่อแม่
ข้อบังคับของชมรมม้งในประเทศไทย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน